จันทบุรีค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ว่ายน้ำข้ามคลองนะคะแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นศพนะคะ
พ่อค้าขายน้ำอ้อยค่ะนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนพอเมาได้ที่ชวนเพื่อนไปไปฝั่งนู้น

ภรรยาก็คือคุณพี่เสื้อขาวเนี่ยนะคะ
พยายามที่จะเข้าไปกอดศพเนี่ยค่ะ
แต่ว่าทางญาติแล้วก็กู้ภัยเนี่ยก็คือคอยดูแลไม่ให้เข้าไปเนี่ยนะคะ
ส่วนนี้เป็นภาพที่นักประดาน้ำลงไปค่ะไปงมหาศพผู้ตาย
ก็คือชื่อว่าคุณขจรศักดิ์หวังเป็นอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือคลองตะหนู
ตรงนี้ก็คือด้านหลังหมู่บ้านศิลาพรเฟสหนึ่ง
ตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจันทบุรีนะคะ
นี่ค่ะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนที่กู้ภัยเขาทำงานนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนเพื่อนผู้ตาย
เพื่อนผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ย
ซึ่งเป็นพ่อค้าขายน้ำอ้อยก็มานั่งดื่มสุราด้วยกันนี่แหละค่ะ
พอเริ่มเมาเอาล่ะก็ต้องหากับแก้มใช่ไหมคะ
ก็เลยชวนกันไปงมหาหอยขมฝั่งตรงข้าม

แล้วว่ายน้ำข้ามไปหาหอยอีกฝั่งหนึ่ง
พอหาเสร็จปุ๊บก็พากันว่ายน้ำกลับมา
ทีนี้เพื่อนผู้ตายว่ายน้ำใกล้ถึงฝั่งแล้ว
ผู้ตายทำไมไม่มาด้วยกัน
หันกลับไปอีกทีไม่เห็นผู้ตายแล้วนะคะ
ก็เลยตะโกนเรียกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ

มันมีฟองอากาศผุดขึ้นมาจำนวนมากเลยนะคะ
เพื่อนก็พยายามเอ้าตรงนี้มีฟองอากาศ

ก็เลยรีบไปแจ้งญาติญาติก็เลยช่วยตามกู้ภัย
แล้วก็นักประดาน้ำมางมหาจนกระทั่งมาพบร่างของผู้ตายนะคะ
ตำรวจแล้วก็กู้ภัยก็เลยนำร่างของผู้ตาย
ไปส่งที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า
เพื่อให้แพทย์ชนะสูตรศพตามกระบวนการหาสาเหตุการเสียชีวิต
แต่ว่าจริงแล้วลึกญาติก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ

ก็เลยรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
นี่เมาแล้วก็อย่าไปลงน้ำแบบนี้นะ